คุณเขมมาสอนพร้อมหรือยัง มาตรการกินเที่ยวช่วยชาติไม่ใช่ลางานนะคะ ค่ะ
ตัวเนี่ยพร้อมครับแต่ว่าสำรวจเงินในกระเป๋าเนี่ย
ไม่รู้พร้อมไหม ขอคิดใหม่ขอคิดก่อนขอคิดก่อน
เป็นมาตรการดีนะคะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
ไปดูรายละเอียดของมาตรการนี้กันเลยค่ะ
ถือว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการรอบใหม่นะคะที่จะออกมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
ที่รัฐบาลประกาศใช้ประกอบด้วยค่าใช้จ่ายในการกินเที่ยว
ช่วงเทศกาลสงกรานคือระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด เมษายน
ท่านสามารถนำมาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ตามจริง
แต่ว่าไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะต้องเป็นค่าอาหารค่าเครื่องดื่ม
ค่าที่พักในประเทศค่าบริการนำเที่ยวในประเทศ
แต่ไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
นะคะว่าท่านต้องมีหลักฐานในการซื้อสินค้าแล้วก็บริการ
เป็นใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบถามว่าใบเสร็จได้ไหม
ใบเสร็จไม่ได้นะคะเพื่อนำมายื่นขอลดหย่อนภาษี
นอกจากนี้รัฐบาลยังมีการต่ออายุมาตรการลดหย่อนภาษี
จากการท่องเที่ยวในประเทศต่อไปอีกหนึ่งปี
คือจะไปสิ้นสุดปลายปีนั่นก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า
โดยให้นำค่าใช้จ่ายจากการท่องเที่ยวในประเทศนั่นแหละค่ะ
รวมถึงค่าที่พักมาหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เพราะฉะนั้นแล้วรวมทั้งสองมาตรการ
ก็สามารถหักลดหย่อนภาษีรวมกันได้ สามหมื่น บาท
ก็ทั้งสองท่านช่วยชาตินะคะ
ค่ะ ก่อนจะช่วยชาติขอช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับ
ณขณะนี้ต้องสำรวจเงินในกระเป๋าก่อนนะครับค่ะ